ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะตามความคืบหน้านะครับ
นี่ที่ชนบุรีนะแก๊งคนร้ายชาวจีนอุ้มภรรยาแล้วก็พี่ชายของนักธุรกิจชาวจีนไป

แล้วเรียกค่าไถ่ห้าล้านบาทนะฮะนี่ตามภาพในกล้องวงจรปิด
คือเหตุการณ์ที่เขาไปแจ้งความเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
จนถึงขณะนี้ก็สามสิบห้าชั่วโมงแล้วนะฮะยังไม่รู้ชะตากรรมนะครับ
ขาดการติดต่อไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับคนร้าย นี่ลักพาตัวนางสนเหยียน
อายุสามสิบสามปี เธอเป็นภรรยาของนักธุรกิจชาวจีน
แล้วก็นายเหยียนซินเป็นพี่ชายของเธอนะฮะ
หลังจากไปส่งลูกชายที่โรงเรียนอนาชาติที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
นี่นะครับ ส่วนสามีนะครับคนที่มาแจ้งเจ้าหน้าที่ก็คือหมาหมิงสุน
อายุสามสิบสามปีเป็นสามีของเซินนะครับมาแจ้งความที่สพนปลือนะครับ
คือทางหมามิงซุนเนี่ยบอกว่าตัวเขาเคยทำธุรกิจร้านอาหารอยู่แถวชัยหน้าทาวน์ที่พัทยาเหนือ
คนร้ายมาจับตัวภรรยากับพี่ชายไปนะฮะ
โดยใช้โทรศัพท์มือถือของภรรยาโทรกลับมาหา
แล้วเรียกค่าไทยหนึ่งล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยก็ห้าล้านบาท ค่ะ
พร้อมกับแจ้งย้ำบอกห้ามแจ้งตำรวจอย่างเด็ดขาดนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่รับประกันความปลอดภัยของตัวประกัน
แล้วตอนที่เขาไปแจ้งตำรวจเนี่ยเหมือนกับคนร้ายก็ไม่รู้
ว่าเขาไปแจ้งตำรวจแล้วก็โทรกลับมาหานะฮะ
ก็เลยมีการเนี่ยฮะพูดคุยสอบถามกันนะครับ
แต่สุดท้ายก็ขาดการติดต่อไปนะครับ
พฤติกรรมของคนร้ายนะครับ ทางหมามิงซุนบอกว่า
ขี่จักรยานยนต์มาปาดหน้ารถของภรรยาเขา
บังคับให้จอดรถนะ แล้วก็ขึ้นรถ ของภรรยาเขา ขับออกไป
จากนั้นตำรวจก็ไปเจอจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
ห่างจากโรงเรียนที่เหยื่อไปส่งลูกสามกิโล พอ
ไปแกะรอยกล้องวงจรปิดพบเบาะแสคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาจอดดูลาดเหลาอยู่นะฮะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยคือที่หน้าโรงเรียนเนี่ยหกร้อยเมตร
จนกระทั่งกลางดึกของเมื่อคืนนี้ตำรวจ ไปพบรถนิสสันเทอร่าสีดำ ของเหยื่อ
ถูกจอดทิ้งไว้ที่ป่าย่าใกล้กับมอเตอร์เวย์ที่บังละมุง
คันนี้นะฮะห่างจากจุดลักพาตัว สามจุดเจ็ด กิโลเมตร ค่ะ
คันนี้คือคันที่มีกล้องวงจรปิดที่ไปส่งเด็กที่โรงเรียน ที่แม่เขาไปส่งนะฮะ อืม
แล้วก็ไปเจอปาเจโร่สีดำนะครับ ที่ใช้ลักพาตัวขับหนีอะนะฮะ
่งหน้าไปทางมอเตอร์เวย์สาย๗นะครับ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาตัวประกันทั้งสองคนก็ขาดการติดต่อไปเลยนะครับ
ถ้านับเวลาณขนาดนี้เนี่ยถูกจับไปตั้งแต่เมื่อวานช่วงที่ไปส่งลูกเช้าๆก็ สามสิบห้าชั่วโมงแล้ว
ไม่มีทีท่าที่คนร้ายจะปล่อยตัวออกมาเลยนะครับ ค่ะ
แต่ทีนี้พอเขามาแจ้งตำรวจตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะประสานแล้วก็หาทางช่วยเหลือให้นะครับ
ในการที่จะจัดการกับคนร้ายก็ต้องมีการเจรจาหลอกล่อใช่ไหม
คนร้ายก็พยายามเรียกเงินหนึ่งล้านหยวนหรือว่าห้าล้านบาท
คือในหมาก็มายอมรับกับตำรวจตอนหลังนะฮะ
บอกว่าเขาแอบโอนเงินให้กับคนร้ายไปก่อนแล้ว
เป็นสกุลเงินดิจิทัลนะฮะในจำนวนสองแสนหยวน
คิดเป็นเงินไทยก็ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
เขาบอกเขาเป็นห่วงภรรยากับพี่ชาย
หลังจากติดต่อไม่ได้กลัวจะถูกทำร้าย
หลังจากนั้นชุดสืบสวนก็พยายามที่จะลงพื้นที่ในการติดตามหาข่าวนะครับ
ในการช่วยเหลือนะฮะแต่ก็ยังไร้วี่แววนะครับ
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นกล้องวงจรปิดช่วงกลางซอยพรประพานิมิตรยี่สิบเอ็ด แปด
นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเมื่อวานนี้
นางเซินเหยียนนะไปกับพี่ชายคือเหยียนซิน
ขับตามหลังไปนะ นี่
คือถ้าเทียบเป็นช่วงเวลาในการทิ้งห่างเนี่ย
คือประมาณหนึ่งนาที ค่ะ
อีกมุมหนึ่งจะเห็นรถของเหยื่อขับไปส่งลูกนะฮะ
โดยรถของคนร้าย ไปซุ่มอยู่ที่หน้าโรงเรียน

มาส่งที่หน้าโรงเรียนนะแล้วรถ ต้องสงสัยของคนร้ายนี่จอดอยู่เห็นไหมฮะ
ลักษณะจอดซุ่มรออยู่
มีภาพที่ปากซอยร่วมสุขหกในเขตตัวเมืองพัทยานะครับ
นาฬิกาสองนาทีหลังจากที่เหยื่อเนี่ย
ส่งเด็กที่โรงเรียนแล้วก็ขับรถเพื่อกลับบ้าน
จังหวะนี้นะฮะจะเห็นว่ารถของเหยื่อมีการลดกระจกลง
นี่เห็นไหมรถกระจกลงแบบนี้
รถคือเต็มบานเลยนะไม่ได้ลดครึ่งหนึ่งด้วย
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ค่ะ
แต่ว่าภรรยาของหมามิงซุนเนี่ย เขาไปกับพี่ชาย นะฮะ
จากนั้นอีกสามสิบวินาทีนะครับ

เห็นรถคนร้ายเป็นจักรยานยนต์นะฮะ
นี่ฮะสองคน ขี่ผ่านปากซอยเข้าไปตามทาง
ตามทางที่รถของเหยื่อเนี่ยขับเข้าไปในซอยนะครับ
แล้วก็วนกลับมา นี่วนกลับมานะ
แล้วขับตามเข้าไปต่อ
ก่อนจะมีรถอีกคันนึงนะฮะ
นี่คันนี้นะฮะ ที่ขับเข้าไป
แล้วก็ไปเกิดเหตุก็คือไปปาดหน้า
แล้วก็ชิงตัวเหยื่อไปแล้วก็ยึดรถไปด้วยนะฮะ
ที่รถของเหยื่อเนี่ยจะไปเจอที่แถวมอเตอร์เวย์เที่ยงคืนเมื่อคืน
เราได้เบาะแสว่าคนร้ายมาซุ่มดูลาดเหลาก่อนหน้านี้หลายวันแล้วด้วยนะฮะ
ไม่ใช่แค่วันเกิดเหตุตอนเช้าเมื่อวานนี้นะครับ ค่ะ
ก็ไปที่หน้าปากซอยพรประพานิมิตร
มีพยานที่เห็นคนร้ายด้วยนะครับ
บอกว่าเห็นกลุ่มคนจีนเนี่ยขับรถปาเจโร่สีดำ
มาจอดลักษณะติดเครื่องไว้ด้วย
แล้วในรถเนี่ยมีคนสักสี่ห้าคน
จนกระทั่งเช้าวันจันทร์ คันเดิมกลุ่มเดิมก็มาเหมือนเดิม
มาตั้งแต่เช้าตรู่ด้วยแต่รอบนี้มีจักรยานยนต์มาด้วย
ว่าช่วงนั้นก็คือตามรถของเหยื่อหลังจากเขาส่งลูกที่โรงเรียนเสร็จนะครับ
ตามไปแล้วก็เนี่ยฮะไปปาดหน้าเขาแล้วก็พาเขาขึ้นรถไปด้วยเอารถเขาไปด้วยนะฮะ
ก่อนที่เมื่อคืนไปจอดรถเขาทิ้งไว้
ได้ข้อมูลว่าจักรยานยนต์ที่คนร้ายขี่ไปปาดหน้ารถของผู้เสียหาย
เป็นจักรยานยนต์มือสองซื้อมาจากร้านซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ใกล้แยกมิตรกมล ในตัวเมืองพัทยา
ก็ไปถามเจ้าของร้านนะฮะได้ข้อมูลว่าเมื่อสิบเจ็ดมีนาคมนะครับ
นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้าน มีคนเนี่ย
มาที่ร้านเดินมานะ มาขอซื้อจักรยานยนต์คันหนึ่งราคาหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
แล้วบอกเดี๋ยวอีกสิบวันจะเอามาขายคืนนะ เดี๋ยวตอนมาขายคืน อืม
เนี่ยเอาเจ็ดพันก็พออ่านี่นะฮะเมื่อวานวันที่ยี่สิบใช่ไหม มาซื้อ ใช่ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุสามวันมาซื้อวันที่สิบเจ็ด ทีนี้ทางร้านก็บอกพอ อ๋อ
เขาขอเอกสารพาสปอร์ตในการซื้อรถเพราะว่าเป็นชาวต่างชาตินะฮะ
คนร้ายไม่ให้นะครับเริ่มมีพฤติกรรมแปลก พอเห็นที่ร้านมี
กล้องวงจรปิดก็พยายามเหมือนกับจะหลบมุมกล้อง เด็กในร้าน
เห็นมีพิรุธก็เลยแอบถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ก่อนจะออกจากร้าน
คนร้ายยื่นแบงค์พันธุ์มาให้ เพื่อขอซื้อหมวกกันน็อกด้วย
เขาก็เลยขายให้ไป พอก่อเหตุเสร็จจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งเอาไว้ ค่ะ

เราลงพื้นที่ไปไล่กล้องวงจรปิด ก็ไปพบความผิดปกติเรื่องห่วงเวลานะครับ
เนื่องจากข้อมูลจากกล้องวงจรปิด พบว่ารถของผู้เสียหายที่ไปส่งลูกเนี่ยนี่เห็นไหม
กับรถของกลุ่มคนก่อเหตุทิ้งห่างกันเกือบหนึ่งนาที
คือถ้ารถขับทิ้งห่างกันหนึ่งนาทีเนี่ย แล้วมันมีรถคันอื่นขั้นด้วยอะ
จะตามกันทันไหมอะ แต่ทำไมรถของคนร้ายเนี่ย ยังตามทัน ยังตามไปทัน
แล้วตัวประกันที่เป็นเหยื่อเนี่ยมีสองคน หนึ่งในสอง จะมีใครส่งสัญญา
หรืออะไรยังไงกันหรือเปล่า อ่า อันนี้ต้องให้ตำรวจเขาสอบสวนขยายผล
สืบสวนกันต่อนะครับ ตอนนี้ตำรวจเริ่มตัดประเด็นความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวไปแล้วนะครับ
่งเน้นไปที่เรื่องการขัดผลประโยชน์ในเรื่องธุรกิจผิดกฎหมาย
เกี่ยวกับแก๊งคอร์เซนเตอร์ ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่อำเภอท่าขี้เหล็กที่เมียนมา
แล้วกลุ่มคนจีนก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมาอยู่ที่ไทยนี่ก็จะมา ใช้พื้นที่ที่บ้านเรามาพักอาศัยอยู่อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ถ้าไล่ดูนะครับตั้งแต่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะฮะเกิดเหตุคนจีนอุ้มคนจีนเรียกค่าไทย
จนเป็นคดีความมาแล้วห้าคดีนะครับคดีแรก อุ้มเจ้าของร้านชำจนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม
มีนาคม บุกอุ้มพนักงานร้านชำที่ท่าขี้เหล็กแต่อุ้มผิดตัวเพราะคิดว่า เธอเป็นเจ้าของร้าน
ที่กรุงเทพนะฮะสิบหกมีนาคมเหมือนกันอุ้มนักศึกษาหญิงปริญญาโทชาวจีนเรียกค่าไถ่ สามจุดสาม ล้าน
เหยื่อก็โอนให้เป็นบิตคอยน์กับเงินสด โชคดีเคสนี้จับคนร้ายได้แล้วนะครับ
มีนาคมหกหกนะฮะเกิดสองเคสพร้อมกันนะครับที่ชนบุรีก็คืออุ้มสองพี่น้องชาวจีน
ที่ว่าสามีเข้าไปแจ้งความเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยฮะ เรียกก็ห้าล้านบาทไทย
ขอให้โอนเป็นบิตคอยน์ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมของเหยื่อนะฮะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมแก๊งตำรวจตมของไทยไปอุ้มล่ามสาว
เรียกเงินหนึ่งล้านบาทจับคนร้ายได้แล้วสี่คนนะ ส่วนกรณีเนี้ยตรงเนี้ย ค่ะอืม
ที่ว่าสามีชาวจีนเข้ามาแจ้งเรื่องภรรยาเขากับพี่ชายของภรรยาเนี่ย
คือตำรวจบอกสามีของเหยื่อที่ถูกลักพาตัวไปก็ดูตอนนี้ เริ่มให้การแบบ
ไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี เหมือนกับพยายามปกปิดยังปกปิดอะไรอยู่ อ้าว
ยังพูดไม่หมดไม่พูดความจริงทุกอย่าง
อย่างล่าสุดเพิ่งยอมรับว่าผมก็เพิ่งโอนไป
ก็คิดเป็นเงินไทยก็เกือบเก้าแสนบาท อ่าถ้า ค่ะ
ทั้งที่ความจริงก็บอกว่าต้องนิ่งไว้ก่อน

ในการจะล่อคนร้ายออกมาเพื่อจะช่วยเหลือตัวประกันอย่างปลอดภัย